สวัสดีครับกีฬาในช่วงค่ำวันนี้นะครับ
พูดถึงฟุตบอลโตโยต้าพรีเมียร์ครับกันหน่อยย้อนเหตุการณ์กลับไปนะครับ
สี่ประตูเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังนะครับแล้วเมืองทอง
ก็พลาดแชมป์อย่างน่าเสียดายครับ เป็นการลงเล่นรายการนี้ครั้งแรกของทั้งสองทีมนะครับ
เมืองทองยูเนเต็ดเจ้าภาพนะครับแชมป์ฟุตบอลโตต้าลีกครับ
ซึ่งเป็นแชมป์ร่วมกับบุรีรำนะครับได้สิทธิ์ในการเล่นรายการนี้
พบกับซานเฟชเช่ฮิโรชิมา แชมป์เจลีกสามสมัยนะครับในช่วงห้าปีหลังสุด
ทีมอันดับหกของเจลีกฤดูกาลที่แล้วนะครับ จังหวะไล่บี้ของชนาธิปนะครับ
เกือบจะเป็นเรื่องเหมือนกันนะครับ แล้วธีรศิลป์หักเข้ามาเจยิงไปติดครับ
จากนั้นนาที ยี่สิบเอ็ด นะครับซิสโก้คิมิเนสได้จังหวะยิงก็ติดปลายมืออีกครับ
เดลทาโร่ฮิโรนางะนะครับปัดออกไป จากนั้นกัปตันทีมครับ
อาโอยามะผ่านบอลให้กับทางคาชิวะนะครับหลุดกับหลังล้ำหน้า

มก็สปีดบอลยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับ

เปลี่ยนทาง เข้าเสาแรกไปครับผ่านมือกวิน
สกอร์ไหลสองศูนย์นาทีหกสิบสองครับเปิดมาแล้วยัดเข้าไป

เสียประตูในช่วงสำคัญเลยนะครับ
สิบนาทีสามลูก แล้วก็ยิงไม่พลาดครับ
เมืองทองพยายามจะเร่งเกมแต่ว่าต่อเกมไม่ติดนะครับ
สุดท้ายว่าเขามาได้ประตูที่ต้องการครับนาทีแปดสิบห้า
เฟตันนั้นแทงบอลให้กับทางธีรศิลป์หลุดเข้าไปแล้วก็ยิงหนีมือ
ผู้รักษาประตูไล่มาเป็นหนึ่งต่อสามนะครับ
ก็พยายามจะครองเกมให้ได้แต่ว่าหลังจากนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ที่เคยได้แชมป์มาปี สองพันสิบสาม ครับ หลังจากจบเกม
ธีรสินแดงดาศูนย์หน้าของเมืองทองก็ยอมรับว่าเกมนี้เมืองทองอาจจะเล่นได้
ไม่ตามมาตรฐานของทีมแต่ก็ถือเป็นบททดสอบที่ดีนะครับ
ครับก็น่าผิดหวังครับสำหรับสำหรับเมืองทองเองอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ในวันนี้อะไรอย่างนี้แต่ว่า
จริงแล้วก็ต้องชมเขาว่าเขาก็เป็นทีมที่มีมาตรฐาน
แล้วก็เล่นกันได้ดีมากเหมือนกันอะไรอย่างนี้ครับ
มันอาจจะเป็นแบบโอเคมันอาจจะเป็นถ้วยหนึ่งแหละที่เราก็ต้องการ
แต่ว่าในเมื่อมันไม่ได้เราก็ต้องทำงานหนักกันต่อไปแล้วก็
รอฤดูกาลที่จะเปิดในอาทิตย์ข้างหน้า สัปดาห์หน้านะครับศึกโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบเจ็ด จะเปิดฤดูกาลนะครับ
เมืองทองแชมป์เก่าจะบุกไปเยือนบางกอกกลาสวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ขณะที่ถ้วย เอ เอฟ ซี
ในรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกจะเปิดบ้านพบกับทางคาชิมาแอนเลอร์นะครับแชมป์เจลีกในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ครับ